เพราะว่าสวกิติศักดิ์ท่านบอกว่าตอนนี้เสียงที่จะยกมือ
เลือกพิธาลิ้มเจริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านบอกเหลือไม่ไม่เกินห้าคน
แล้ววันจริงเนี่ยนะนะครับจะมีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมากกว่าหนึ่งพรรค
นะครับโอ้โห นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกวุฒิสภานะครับ
นำข้อมูลการถือครองหุ้นไอทีวีและข้อมูลการถือครองที่ดิน
ไร่ที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีริขัน
ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐหัวหน้าพักก้าวไกล
ไปยื่นต่อกรกตครับแล้วเปิดเผยบอกว่า
ขณะนี้สวที่สนับสนุนนายพิธาเนี่ยมีไม่เกินห้าคนหรอก
ตัวเองงดออกเสียงไง
ขณะเดียวกันนะครับวันที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

เนื่องจากตามรัฐธรรมนูลและกฎหมายพักการเมือง
ใดที่ได้สอสอเกินยี่สิบห้าคน
สามารถเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
จึงคิดว่ามีหลายพักที่จะเสนอแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
สวกิติศักดิ์ยืนยันบอกว่าขณะนี้ยังไม่มีพักอื่นมาเจรจาขอเสียงโหวตนายก
เพราะว่าสวมีการตกผลึกและมีคำตอบในใจ
เรียบร้อยแล้วถึงการตัดสินใจต่อบ้านต่อเมือง
และหากนายพิธาไปต่อไม่ได้พักที่ได้คะแนนเสียงอันดับสอง
ก็ต้องขึ้นมาเพราะบ้านเมืองต้องเดินต่อไป
แต่ขอไม่ตอบชัดนะครับว่าจะโหวตเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ที่มาจากภักดิ์เพื่อไทยหรือไม่ดูท่าทีท่านหน่อยฮะ
บ้านเมืองต้องเดินต่อไปได้ในขณะนี้เนี่ยคุณพิธาถ้าหากว่าไปไม่ได้เนี่ย
พรรคอันดับสองก็ต้องขึ้นมาตรงนั้นนะครับผมบอกแล้วว่า
เราต้องการให้บ้านเมืองเดินไปได้
แสดงว่าเพื่อไทยได้ ผมผม

เพราะว่าสวจะไม่ไปก้าวไก่ในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล
แต่ผมเรียนเท่าที่เรียนได้ว่า
ผู้ที่ เสนอแคนดิเดตนายกเนี่ย น่าจะมากกว่าหนึ่งพรรคนะครับ
แต่ว่าพรรคใดจะได้ไม่ได้เนี่ยสวไม่ไปก้าวก่าย
นี่แหละค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแม่
เป็นเรื่องที่แบบลุ้นกันจริงนะคะลุ้นกันมากเลย
ไม่กี่วันนี่แล้วอย่านับเสาร์อาทิตย์ด้วยนะ
ฉะนั้นเหลือวันน้อยมากแล้วนะจะถึงวันที่สามที่สี่เนี่ย
ใช่ค่ะภายใต้เรื่องเครียดนี้ก็ไม่รู้ว่ามีใครยิ้มอยู่นะ